และสำหรับใครที่คิดว่าคนที่เลิกรากันไปแล้วเนี่ย

สำหรับคู่นี้วุ้นเส้นแล้วก็ชาคริส
ล่าสุดค่ะทั้งคู่ยังมีนัดทานข้าวด้วยกันอยู่เลย
ไม่เชื่อไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ

ที่จบลงด้วยดียังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ
ก่อนหน้านี้ฝั่งนักแสดงสาวขาวสวยหมวยเซ็กซี่
อย่างวุ้นเส้นวิริธิภาวิริธิพานะคะ
เขาเปิดปากยอมรับแบบเขิน
ว่ามีนัดทานข้าวกับอดีตสามีชาคริสแย้มนาม
รอทั้งคู่มีคิวว่างตรงกัน
ล่าสุดหนุ่มชาคริสไปงานอีเวนต์นะคะ

แล้วก็เจอกับสาววุ้นเส้นบ้างเป็นเรื่องปกติ
เนื่องจากว่าทั้งคู่มีธุรกิจที่ยังคงทำร่วมกันอยู่
ส่วนแพลนนัดทานข้าวเนี่ยคงจะไม่ใช่เร็วนี้หรอกนะคะ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างหาเวลาว่างที่ตรงกันยังไม่ลงตัว

ก็มีตารางงานยาวเป็นหางว่าวอีกด้วยจ้า
ครับก็พอดีผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยครับผมเริ่มเปิดเทอมแล้วก็เริ่มทำงานกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็เปิดเทอมแต่ก็กำลังดูว่าวันไหนว่างก็เจอกันเป็นเรื่องปกติแหละครับเพราะบางทีเขาอาจจะต้องเข้ามาประชุมเรื่องร้านด้วยเรื่องอะไรด้วยก็ต้องมีอยู่แล้ว
ยังยังยังแต่ก็อย่างที่บอกว่านานก็จะมีกิ้งกั้งคุยกันทีบ้าง
แต่ส่วนใหญ่จะเท็กซ์คุยกันมากกว่ายังไม่ได้มี plan อะไรครับเพราะผมว่าเพราะผมเองก็ทำงานด้วยไม่ได้มีวันหยุดเลย แต่ถ้าคิวว่างสะดวกเลยใช่ไหมถ้าคิวว่างนี่คือสะดวกไปได้ ต้องตัวว่างก็ได้สิ แต่ว่าแต่ตอนนี้ ยังไม่เห็นอนาคตจนถึงเดือนเมษานะ

บางทีเราวันนี้เราเสร็จเข้าเย็นได้เขาไม่ได้
บางทีเราได้กลางวันเขาก็ไปได้กลางคืนอะไรอย่างนี้
มันจะคลาดกันไปอะไรอย่างนี้
แต่ก็ไม่ซีเรียสนะมันก็อยู่ในโลกใบเดียวกันนะ มันเดี๋ยวมันก็ต้องเจอ อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่หลายๆคนก็ลุ้นอยากจะให้มีความสัม
ดีต่อกันอยู่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สาววุ้นเส้นก็ออกมายอมรับแหละว่าเออก็มีนัดเจอกันบ้างเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติของคนที่เลิกรากันไปแล้ว แต่ว่ายังมีความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันอยู่นะ